เหตุการณ์นาทีเป็นนาทีตายเป็นชีวิตของคนคนหนึ่งที่ตอนนี้ครอบครัวติดใจเรื่องของเจ้าหน้าที่กู้ภัยว่าทำไมโทรแจ้งแล้วถึงไม่มารับตัวคุณพ่อของเธอ
ลูกสาวบอกว่าถ้ามารับทันพ่ออาจไม่ตายแบบนี้เสียชีวิตเลยนะคะคือทางด้านของผู้เสียชีวิตคือคุณต้อมค่ะ
ชื่อว่านายธวัชชัยปานทองอายุห้าสิบเอ็ดปีเจ้าหน้าที่ไปถึงเนี่ยสภาพเขาเป็นแบบนี้ขออภัยด้วยนะคะ
หงายเสียชีวิตอยู่ค่ะอยู่ที่หน้าห้องพักของตัวเองนั่นแหละ
เหตุการณ์เกิดขึ้นในซอยจรัญสนิทวงศ์สิบสองอยู่ที่ท่าพระเขตบางกอกใหญ่กรุงเทพค่ะ
คุณออฟเป็นหนึ่งในคนที่ตอนแรกได้เจอกับคุณต้อมก่อนเสียชีวิต
คือคุณออฟเล่าแบบนี้บอกว่าช่วงเช้านะคะของเมื่อวานนี้ตอนหกโมงเช้าได้
เขาเห็นคุณต้อมคลานออกมาจากที่ห้อง
ลักษณะคือมาขอความช่วยเหลือแต่ตอนนั้นยังคุยกันรู้เรื่องนะ
ทางด้านของในต้อมบอกว่าเนี่ยปวดหัวมากเลยเกิดอาการใจสั่นด้วย
ให้คุณออฟโทรแจ้งหนึ่งหกหกเก้าให้หน่อยได้ไหมให้มารับไปโรงพยาบาลหน่อย
ทางด้านของคุณอ๊อฟบอกว่าก็ตอนนั้นยังเห็นทางด้านของในต้อมมีสติดีทุกอย่าง
ตอบถามรู้เรื่องได้หมดและที่สำคัญเจ้าตัวก็คือคนตาย
เป็นคนคุยนะคะแล้วบอกเส้นทางให้กับเจ้าหน้าที่สายด่วนหนึ่งหกหกเก้าด้วย
ตอนนั้นเนี่ยทางด้านของคุณอ๊อฟบอกว่าเธอต้องรีบไปทำธุระ
แต่เธอก็เห็นแล้วว่าเอ๊ะมันก็โอเคแล้วนะ
คือยังคุยได้ยังพูดรู้เรื่อง
แล้วก็มีการโทรแจ้งเจ้าหน้าที่เรียบร้อยเจ้าหน้าที่บอกเดี๋ยวมารับ
เธอก็เลยตัดสินใจออกไปทำธุระข้างนอก

เอ้า มา เจอคุณต้อมตอน สิบโมง เสียชีวิตอยู่หน้าห้องเมื่อเช้าอะหนู ได้ ฟังได้ฟังจากโทรศัพท์อะแล้วพี่
เอ้าแล้วที่โทรไปหาสายด่วนหนึ่งหกหกเก้าล่ะ
ที่บอกเดี๋ยวจะมารับ ทำไมไม่มีใครมารับ เออ
ปรากฏว่าติดต่อสอบถามไป

เจ้าหน้าที่แสดงความเสียใจกลับมา

เพราะเขาบอกว่ามีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบแล้วนะคะ
ลูกสาวของคนตายบอกแบบนี้ว่า

พ่อมีแค่อาการเครียดกับปวดหัว
มาเกิดเรื่องแบบนี้ยอมรับบอกเลย
ติดใจการทำงานของเจ้าหน้าที่
ถ้า มีรถ พยาบาลมารับพ่อพ่อ คงไม่ตายค่ะ เคย ตอนตอนที่เขายังไม่ตายนะคะเขาเป็นมะเร็งที่ตับอะค่ะพ่อพ่อเลี้ยงหนูอะ เขาออกออกข่าวเนาะออกทีวีว่า โทรเรียกรถหนึ่งหกเก้ามาเลยภายในภายในกี่นาทีสิบห้านาทีแต่ว่า สิบห้านาทีเหรอคะหกโมงเจ็ดโมง แปดโมงเก้าโมงจนพ่อหนูเสียเนี่ย นี่คือมาเร็วใช่ไหม
นี่แหละคือเธอบอกว่าเอ๊ะดูมาตลอดเห็นข่าวตลอด
มีปัญหาเกิดเหตุฉุกเฉินให้โทรเรียก หนึ่งหกหกเก้า โทรแล้ว

จนกระทั่งพ่อมาเสียชีวิตแบบนี้
เขาตั้งข้อสงสัยใดก็ตาม
เดี๋ยวจะต้องมารอให้ทางด้านของหนึ่งหก
คนที่รับแจ้งเหตุด้วยมันเกิดอะไรขึ้น

ตอนนี้ครอบครัวนำศพกลับไปบำเพ็ญกุศล

ไม่กำหนดวันเผาจนกว่าเรื่องนี้จะมีการชี้แจงค่ะ